ช่วงนี้วันหยุดยาวครับคุณผู้ชมมีผู้หญิงคนหนึ่งเขากลับไปที่บ้านที่บุรีรำ
ระหว่างเดินทางก็เหนื่อยเนอะพอกลับบ้านก็อยากอาบน้ำ
อย่างสบายใจก็ถอดเสื้อถอดผ้าอาบน้ำกันไป
ไปกับมองซ้ายมองขวาไปมองที่บริเวณช่องหน้าต่าง
มีมือถือสอดเข้ามาถ่ายเธอกำลังเปลือยกายอยู่ครับ
ตกใจกรี๊ดลั่นห้องน้ำเลยแต่เห็นแวบว่าน่าจะเป็นคนที่ทำงานในโรงงานแถวบ้าน
มันมีเสื้อผ้ามันมีผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างนี้เออจำได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะฮะที่บ้านหลังนี้ครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบห้องน้ำชั้นล่างด้านหลังของห้องน้ำ
มันติดกับทางเดินคือคนเดินได้แหละนะฮะแล้วก็ติดกับโรงงานทำลูกชิ้น
ลักษณะของห้องน้ำเนี่ยมันจะมีช่องระบายอากาศความกว้างสักสี่สิบคูณหกสิบเซน
แล้วก็เปิดเนี่ยช่องเนี้ยฮะเปิดระบายอากาศเอาไว้นะครับผู้หญิงผู้เสียหายอายุยี่สิบสี่ปี
เขาบอกว่าทำงานกรุงเทพนี่แหละช่วงหยุดยาวสี่วันก็อาจเดินทางกลับบ้านซะหน่อย
พอไปถึงจะอาบน้ำให้มันชื่นใจแต่ห้องน้ำของแม่สร้างยังไม่เสร็จ
ก็เลยไปขออาบน้ำที่บ้านญาติอยู่ติดกันอันนี้ห้องน้ำที่บ้านญาติ
ระหว่างกำลังถอดเสื้อผ้าอยู่นะฮะเปลือยกายอาบน้ำปุ๊บนะฮะแงนไปมองช่องระบายอากาศ
โอ้โหกรี๊ดเลยครับมีมือถือยื่นเข้ามาถ่ายตกใจมาก
คว้าเสื้อผ้าผ้าขนหนูปิดคลุมร่างกายวิ่งออกมาร้องให้คนช่วย
ตอนนั้นวิ่งออกมาเห็นเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะหัวเกลียนสวมเสื้อผ้ากันเปื้อน
วิ่งหนีไปไปฟังครับ
แต่ประเด็นเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ผ้ากันเปื้อน
คนร้ายใส่ผ้ากันเปื้อนมาอันนี้ชัด
เพราะว่าผ้ากันเปื้อนนี้นะเคยเห็นว่ามีคนงานเนี่ยเขาใส่

กับที่ผู้หญิงเห็นว่าผมสกินเฮดแบบนั้นสั้น

ตัดผมสั้นมาชี้ตัว

นะฮะสุดท้ายยอมรับ

แต่ว่าก็ไม่ได้พบภาพนะ

นะฮะตำรวจก็เลยนำตัวสี่คนนี้

พร้อมกับนำมือถือทั้งสี่เครื่องเนี่ย

ลักษณะเขาตรงกันกับที่ผู้เสียหายพูด